จะติดตามความคืบหน้าในการเจรจาเกลี้ยกล่อมสารวัตรในเช้าวันนี้
จนกระทั่งถึงตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ติดตามพร้อมกันเลยนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานจากจุดที่เกิดเหตุเชิญค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ในระหว่างการวางแผนเพื่อที่จะเจรจาให้กับทางตำรวจ วัด ด้านหลัง ตอนนี้ห่างไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับมีทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงผบเหตุการณ์ที่สำคัญ
อย่างผู้บัญชาการตำรวจนครบานอยู่ระหว่างการประชุม
เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อยู่รายละเอียดนั้นเดี๋ยวผมจะรายงานให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
แต่ก่อนอื่นผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นภาพของทางตำรวจนั้นใช้โดรน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ผู้ประชาการตำรวจนครบานส่งมอบให้กับสื่อมวลชน
ให้เห็นสภาพของสารวัตรคลั่งรายนี้
จากภาพจะเห็นนะคะว่าเจ้าตัวนอนอยู่บนกับพื้นชั้นสองของบ้าน
โดยใช้ผ้าห่มปกคลุมและคอยปิดบังร่างกายไว้
โดยมีบุหรี่นับสิบมวลที่กองตกอยู่กับพื้นที่นอน
ขวดน้ำพลาสติกที่ใช้ดื่มเสร็จแล้วทิ้งไว้ด้านข้างด้วย
ที่สำคัญคุณผู้ชมครับด้านขวามือของสารวัตรคลั่งรายนี้
ยังมีอาวุธปืนลูกโม่อยู่ในมือตลอดเวลาในลักษณะพร้อมใช้งาน
ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าสารวัตรคลั่งรายนี้
ยังมีความเป็นอยู่ดีท่ามกลางการล้อมจับที่เข้มข้นของตำรวจ
โดยหลังจากโดรนตัวนี้บินเข้าไปคุณผู้ชมครับ
สารวัตรคลั่งก็ตบโดรนตัวนี้ตกอยู่ภายในบ้านไม่สามารถที่จะบินออกมาได้
หากนับจากกระสุนปืนนัดแรกที่ถูกยิงออกมาคือช่วงเวลาแปดโมงครึ่งของเมื่อวาน
ตอนนี้ผ่านมากว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ
ปฏิบัติการล้อมจับกลุ่มสารวัตรคลั่ง
ใช้ชุดปฏิบัติการที่ถือว่าดีที่สุด

แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
เลียงตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับ

พร้อมให้ผู้ร่วมเพื่อนร่วมงานมาร้องเพลงเกลี้ยกล่อม
เพื่อให้สารวัตรคลั่งนั้นรู้สึกผ่อนคลายความเครียด

คือตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาช่วยพูดคุย
โดยเฉพาะผู้การสืบสวนนครบานนั้น
ได้ใช้ทรโขงพูดคุยด้วย
โดยประโยคที่จะพูดคุยเป็นการพูดคุยถึงอดีตการทำงาน
ขณะอยู่ในสังกัดบชปศก็คือตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั่นเอง
ซึ่งหลังจากนั้นมีการพูดถึงความรักที่แม่และลูก
และครอบครัวที่มีต่อสารวัตรคนนี้
แต่ตอนนี้ทุกคนนั้นอยากให้สารวัตรรักตัวเองออกมามอบตัว
อาวุธทุกอย่างทุกคนจะช่วยเหลือและผ่อนคลายความเครียด
เมื่อเรามีปัญหาก็ขอให้มาคุยกัน
ซึ่งปัญหาทุกอย่างนั้นสามารถแก้ไขได้
แต่สุดท้ายยุทธวิธีเกลี้ยกล่อมทั้งหมดก็ไม่เป็นผลครับ
สารวัตรคลั่งยิงปืนสวนออกมาหลายชุดชุดละหลายสิบนัด
พร้อมกับมีเสียงดังคล้ายระเบิดตามมา
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ประชาการตำรวจนครบานออกมาบอกนะคะว่า
สถานการณ์มีความสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับตัวของเจ้าหน้าที่
เพราะผู้ก่อเหตุยัง มีปืน และกระสุน ปืนที่พร้อมใช้ ตอบโต้อย่าง ต่อเนื่องพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยเราปกคลุมพื้นที่ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
โดยอาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้ตอนนี้สามารถยืนยันได้แล้วนะคะว่า
เป็นปืนชนิดลูกโม่และมีปืนออโตเมติกที่ใช้ก่อเหตุด้วย
โดยตอนนี้ตำรวจสามารถเปิดพื้นที่ในการควบคุมได้มากยิ่งขึ้น
และเปิดช่องว่างที่ทำให้เจ้าหน้าที่เห็นตัวผู้ก่อเหตุได้มากขึ้น
โดยสามารถกดดันให้ผู้ก่อเหตุอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านพัก
แต่ตอนนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย
จึงไม่มีความจำเป็นเร่งรีบในการใช้ยุทธวิธีโจมตี
ซึ่งต้องประเมินว่าอาการป่วยของผู้ก่อเหตุนั้นจะต้องใช้วิธีแบบไหน
ซึ่งหากประเมินแล้วจำเป็นต้องใช้กระสุนจริง
เจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติทันที
ส่วนการเจรจานั้นทางผู้ประชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ไม่สามารถที่จะสื่อสารแบบคนปกติทั่วไปได้
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้เวลาเพียงใด
ฟังเสียงของผู้ประชาการตำรวจนครบาลครับ
ในตอนนี้นะครับ ก็ทางฝ่ายผู้ปฏิบัติเนี่ย
เราได้ประเมินสถานการณ์มาเป็นระยะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนะครับสี่โมงเย็น หกโมงเย็นนะครับ
เที่ยงคืนตีสามตีห้าเราประเมินสถานการณ์แล้วว่า นะครับ
ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ใน จุดที่มี
ความสุ่มเสี่ยงจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับ ต่อผู้ปฏิบัติครับ
ยังมีอาวุธอยู่นะครับและมีเครื่องกระสุนอยู่
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคประชาชนที่อยู่ในระแวกนี้
สิ่งที่มีความคืบหน้าในการปฏิบัติคือ
เราสามารถเปิดพื้นที่นะครับในการควบคุมได้มากขึ้น
เราก็ชับพื้นที่เข้าไปได้นะครับเราเปิดช่องว่างในการที่จะได้เห็นตัวนะครับ

เราเห็นมุมวิธีการการการอำพลางตัวเขานะครับ
หรือการที่จะ ปกป้องตัวเองจาก การที่จะใช้เจ้าหน้าที่เข้าไปจู่โจมนะครับ
แต่ในขณะนี้มันยังมีความเสี่ยงอยู่
ในการที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยทั้งตัวผู้ก่อเหตุเองนะครับ
ว่าเป็นคนป่วยนะครับ
ก็จำเป็นต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมในการปฏิบัตินะครับ

ผมพูดคุยกับชาวบ้านที่เพิ่งกลับเข้าบ้านเมื่อช่วงเช้าของวันนี้
หลังจากที่ต้องพากันไปนอนที่รีสอร์ทใกล้เคียง
และพูดคุยกับชาวบ้านหลายคน
หลายคนเริ่มออกอาการแล้วก็ออก
แล้วก็ตั้งคำถามถึงการทำงานของตำรวจแล้วนะคะว่า
การเข้าควบคุมสถานการณ์นี้มีความล่าช้าเกินไปหรือไม่
เพราะผ่านมาวันกว่าแล้ว
หากนับจากกระสุนปืนนัดแรกคือแปดโมงของเมื่อวานจนถึงตอนนี้
ตำรวจยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่บอกว่าลำบากมากครับ
เพราะตำรวจมีการยิงแก๊สน้ำตาอยู่เรื่อย
ชาวบ้านและเด็กต้องวิ่งหนีออกไปด้านนอก
โดยเฉพาะครอบครัวนี้ที่ต้องหนีไปอยู่ที่รีสอร์ทใกล้เคียง
รวมถึงต้องจ่ายเงินเองด้วยนะครับไม่มีใครมารับผิดชอบ
หมาแมวก็ไม่มีที่อยู่และไม่มีข้าวกินด้วย
ซึ่งตอนนี้ทุกคนมีความเครียดอย่างมาก
เพราะสถานการณ์นั้นไม่จบสักที
ตอนนี้ชาวบ้านหลายคนตั้งคำถามว่า
ตำรวจยังไม่ยอมเคลียร์สถานการณ์แบบนี้
เพราะเป็นตำรวจด้วยกันหรือไม่
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าอยากให้รีบทำอะไรให้เร็วสักที
เพราะหากยิ่งเนิ่นนานไปชาวบ้านก็ต้องลำบาก

ก็ต้องเสียเงินออกไปนอนรีสอร์ทข้างนอกอีก

ไปตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะคิดว่าสถานการณ์จะจะยุติก็ไม่ยุตินะคะ ลำบากมากเลยค่ะ ตั้งแต่ที่เขาให้อพยพมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงอะค่ะ เพิ่งกลับมา ก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็น อืมเราลำบากไหมพี่ เราก็เราก็เพิ่งกลับมา วันนี้จะได้กลับไปอีกไหม
เขาออกมาเดินเล่นเป็นคนป่วยแต่เขามีปืนยิงคนตายได้
ใช่ค่ะแล้วแนวปืนมันสะบัดไปมั่วเลยค่ะ
แล้วมันเป็นช่วงปิดเทอมนะคะเด็กวิ่งในหมู่บ้านเยอะมากเลยค่ะ
คือมันอันตรายมากนะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ยุทธวิธีของตำรวจนั้นใช้วิธีการเจรจาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เพราะถือว่าสารวัตรคลั่งรายนี้เป็นคนป่วยที่ต้องได้รับการรักษา
และยังไม่มีประชาชนเดือดร้อนหรือสูญเสีย
ซึ่งตำรวจนั้นบอกว่ายังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

และรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาวางแผนติดตามสถานการณ์
และมอบหมายให้นายตำรวจระดับรอ
จะมาเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ติดภารกิจสำคัญในช่วงบ่ายของวันนี้ด้วย
ตอนนี้ด้านหลังของผมเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เสียงกระสุนปืนจากสารวัตรคลั่งนั้นหยุดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
โดยทางตำรวจนั้นมีการวางแผนในช่วงบ่ายของวันนี้ว่า
จะมีการใช้วิธียุทธวิธีการปฏิบัติอย่างไร

และยังไม่บอกนะคะว่ายุทธวิธีนี้จะเป็นแบบไหน
และสถานการณ์นั้นจะจบลงเมื่อไหร่นั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ